มีรอยกัดเต็มไปหมดเลยที่หัวที่แขนที่หลัง

น้องคนนี้เป็นเด็กนักเรียนอนุบาลโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ครับ
ทำไมคุณครูที่ดูแลเด็กอนุบาลปล่อยให้เด็กถูกกัดเป็นแผลขนาดนี้
ใครจะรับผิดชอบทำไมไม่ดูเด็กปล่อยให้เด็กเขาเล่นกัน
ปล่อยให้เด็กเขาอยู่ตามลำพังจนเกิดแผลแบบนี้ได้ยังไง
ผู้ปกครองของน้องบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยโทรแจ้งผู้ปกครอง
แล้วไม่บอกนะว่าเด็กเป็นอะไรแต่แจ้งว่าให้มาด่วน
พอไปถึงปุ๊บก็เห็นว่าเด็กมีแผลถูกกัด
ผู้ปกครองต้องเป็นคนพาเด็กไปโรงพยาบาลเอง
ผู้ปกครองก็เลยสงสัยว่าทำไมคุณครูพอเห็นเด็กเป็นแผลปุ๊บ
ไม่รีบพาเด็กไปหาหมอไม่รีบรักษาเด็กก่อน
วัวแต่รอกว่าผู้ปกครองจะไปถึงมันใช้เวลา
ทำไมไม่ดูแลในเบื้องต้นกันก่อน
ก็เลยโพสต์ภาพนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล

คือคุณเห็นมาสอนคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะ
ถ้าลูกไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่กับเราแล้วเนี่ยนะ

ระหว่างช่วงเวลาของการเรียนหนังสืออยู่เนี่ย
ไม่ค่อยอยากรับโทรศัพท์ของที่โรงเรียนหรอก
เพราะว่าเวลามีเบอร์ของที่โรงเรียนโทรมาเนี่ย

ช่วยมารับลูกกลับบ้านหน่อยนะคะอย่างนี้

ผู้ปกครองบอกว่าเด็กสามขวบบอกหนูเจ็บแล้วก็ร้องไห้

ลักษณะเหมือนอะไรคือเด็กทำร้ายกันเอง
เหมือนเด็กเขาเล่นกันอะไรแบบนี้

ใช่ แม่

ก็ ทางครอบครัวนี้เขาบอกว่าพอเกิดเหตุแล้วเขาก็ต้องรับลูกไปโรงพยาบาลเองนะ

ก็พาน้องไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วมีครูของโรงเรียนตามมานะ

มาถึงก็ไม่ยอมให้แม่เนี่ยไปฟังผลการตรวจของน้อง
แล้วก็ยึดเอาใบแพทย์ไป
บอกว่าหากไปแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวแม่จะไม่ได้เงินประกันจากทางโรงเรียนนะคะ
เขาก็ยิ่งคล่องใจใหญ่นะครับ ค่ะ
ครอบครัวเขาก็เลยไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียน ก็ไม่ได้คำตอบ
ไม่ได้คำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกหลานเขานะครับ
แล้วถามไปว่าทำไมถึงปล่อยให้เด็กทำร้ายกันเองล่ะ
ทำไมครูไม่ดูไม่ห้ามล่ะ
โรงเรียนก็บอกแค่ว่าที่โรงเรียนก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าครูก็มีภารกิจเยอะ
ครูก็ติดประชุมก็ต้องประชุมกัน
นี่ทางครอบครัวก็เลยแบบไม่ได้คำตอบอะไรเลย
ก็ติดใจที่ครูประจำชั้นทำไมถึงปล่อยให้เด็กอนุบาล

แล้วถ้ามันเป็นอะไรมากกว่านี้ใครจะรับผิดชอบ
ได้แค่โพสต์เพื่อจะเตือนเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ขอความเป็นธรรมเรื่องนี้กับทางโรงเรียนนะคะ